ไปที่นนทบุรี แผ่นปูนซีเมนต์ที่มันอยู่บนถนนเนี่ย ครับ
ที่ใช้ชั่วคราวระหว่างการก่อสร้างปรากฏว่ารถบรรทุกดินมา
รถสิบล้อมา คุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้พอดีนะ ค่ะ

เพราะแล้วพลิกอย่างที่ผมบอกไหม
อย่างที่เบิร์ตบอกไหมดูอีกที

คือเหลียวไปมองข้างหลังแล้วรีบทิ้งไปเลยอะ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ

จับภาพรถสิบล้อบรรทุกดินนะครับที่ ขับมาบนถนนติวานนท์ ค่ะ
ซึ่งมีการก่อสร้างเมื่อมาถึงปากซอยติวานนท์สี่สิบห้า
อำเภอเมืองนนทบุรีโพละแล้วพลิกแบบนั้นเลย
อันนี้ดูกล้องหลังก็ดูด้านหลังนี่ฮะ โอ้
เก๋งคันหลังนี่ใจคอไม่ดีแล้วนะ เออ ดอม ที่เดิมเนี่ยแม่งก็ติดอยู่แล้วนะ
เออนี่นั่นเหลือช่องเดียวน่าจะไม่เหลือรถน่าจะติดเละเทะ
เมื่อวานเนี้ยนนทบุรีนะครับโอ้โหที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนสองช่องจราจรมุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ด
สิบล้อทะเบียน แปดสอง เก้าห้าสี่เจ็ด นนทบุรีครับ
บรรทุกดินมาเต็มคันเอ๊ แบบที่พี่เบิร์ตบอกเลย
คือมันเป็นคอขวดใช่ไหม มันบีบช่องจราจรมันเหลือช่องเดียวอะ
แล้วดันมาคว่ำแบบนี้อีกโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้ขออภัยนะพอดีนึกว่าคุยกันอยู่นอกรายการ
เออเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหโพะแล้วพลิกแต่ว่าพี่
ผมถามพี่คำเนี่ยพี่บรรทุกน้ำหนักเท่าไหร่มาเนี่ย
เออนะครับนี่แหละครับเต็มคันนะพลิกตะแคงอยู่ในเลนขวา
ล้อหลังตกลงไปครับต้องปิดการจราจรหนึ่งช่องทาง
เพื่อซ่อมแซมไอ้ฝาท่อนั้นนะครับที่บอกว่ามันเป็นแผ่นปูนที่
ไว้ปิดชั่วคราวระหว่างการก่อสร้างคนขับรถสิบล้อเล่าบอกว่ากำลังจะเอาดินไปลงในโครงการหมู่บ้านนู่น
ถนนราชพฤกษ์นู่นนะพอมาถึงที่เกิดเหตุ
ขับผ่านฝาบ่อบนถนนเนี่ยซึ่งเป็นบ่อพักแล้วเป็นท่อร้อยสายไฟใต้ดินใช่ไหม
ของการไฟฟ้านครหลวงมันซุดโพะลงไปนี่นี่นี่พี่คนขับหน้าเจือนเลย
ค่ะ โอ้ยเจ้านายเข้าใจนะเจ้านายเข้าใจเพราะมันอุบัติเหตุ
มันเกิดขึ้นได้แต่วันนี้ ก็ต้องดูว่าหนึ่ง
รถเขาบรรทุกเท่าไหร่ สอง ไอ้ที่เกิดความเสียหายเนี่ย ครับ
โพะลงไปเนี่ยดูได้ว่าการไฟฟ้าเขา
นครหลวงก็จะดูแลได้ยังไงหรือว่าโครงการก่อสร้าง
จะดูแลได้ยังไงนะ พี่เบิร์ตเห็นแบบนี้

เวลามีก่อสร้างข้างบนเราก็กลัวอะไรหล่นลงมา

ข้างบนก็เงยอย่างนี้ ใช่ค่ะ